ส่วนที่ภูเก็ตนะครับมีสาวประเภทสองขี่รถจักรยานยนต์ลงจากเขาป่าตอง
เส้นทางตรงนั้นถ้าไม่ชำนาญนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ

ขนาดเรานั่งรถแท็กซี่ของภูเก็ตเขานะโอ้โหเขาขับกันเก่งนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนี่แหละครับ

โดยระบุข้อความว่านี่แหละฮะโอ้
คลิปอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์หลุดโค้งขณะลงเขาป่าตอง
พุ่งชนกับรถกระบะที่ขึ้นเขามา
โดยให้เครดิตคลิปจากกล้องเทศบาลเมืองกระทู้และกล้องหน้ารถคู่กรณีครับ
โดยมีผู้เข้าไปชมคลิปและแชร์ต่อไปเป็นพันครั้ง
พร้อมกับมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ต่างภาวนาให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่พุ่งชนรถยนต์ปลอดภัย
ในคลิปเป็นสาวประเภทสองจำนวนสองคน
เมื่อกี้โอ้โหนี่สภาพหลังจากที่ชนแล้วนะครับหลังจากที่คลิปเมื่อกี้
ปรากฏว่าครั้งนี้อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
เกิดขึ้นในช่วงเช้าเมื่อวานนี้มีผู้บาดเจ็บสองคน
โดยคนซ้อนท้ายรู้สึกตัวดีแต่มีขาซ้ายผิดรูป
รถพยาบาลมูลที่กุศลธรรมภูเก็ตนำส่งโรงพยาบาลป่าตอง
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์สลบนะครับ
แต่ไม่มีผู้ใดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับก็เบื้องต้น
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ